เดี๋ยวคงรอรอนโยบายท่านนายกอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายผมก็จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
คือเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากมีการขยายผลมา
พี พี ซี พี เนี่ยเมื่อสองเดือนที่แล้ว
แล้วก็ขยายผลแล้วก็มีการขอหมายจับที่ศาล

วันนี้ก็เป็นการเป็นการจับกุมตรวจค้นตามหมายจับนะครับ

ที่ที่ท่านเอ่อ รองโจ๊กไปกินงานเลี้ยงกับงานเลี้ยงของของมินนี่นะคะ ที่เผยแพร่โซ ยังไม่ได้ดู
เชียลอันนั้น อืม ยังไม่ได้ดูเนื่องจากเมื่อกี้เมื่อเช้าก็ประชุมอยู่เรื่อง
คือการการร่วมงานแบบนี้เนี่ยในทางปฏิบัติงานหรือว่าส่วนตัวเนี่ย

ยังนะยังนะต้องให้ความเป็นธรรมนะ
เรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ผมว่า
คงจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนทุกเรื่องนะครับ
ถึงแค่ไหนแค่นั้นก่อนนะครับตามข้อมูลของฝ่าย
ดำเนินการฝ่ายสืบสวนนะครับสอบสวน
เข้าไปตรวจค้นที่บ้านของรองโจ๊กเนี่ย
คนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สรรหา
การคัดเลือกผบตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้
ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับ

ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจ

คำถามที่คนเขาถามกันในโซเชียลขนาดนี้เลยค่ะผบ.
เป็นไปตามพยานหลักฐานนะอย่างที่คดีการเสียชีวิตของผู้กำกับ เอ่อ
เบิ้มเนี่ย เออสารวัตร อะผู้กับเบิ้มสารวัตรแบงค์
ผู้กับเบิ้มเนี่ย ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะเป็นฆาตกร
ฆาตกรรมอะไรผมก็ไปตรวจสอบด้วยตนเองแล้วแล้วว่าถามจากภาคหนึ่งแล้วก็ไปดู
พยานหลักฐานเองก็ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
ต้นก็สรุปได้นะอันนั้นก็มันเป็นข่าวลือไปข่าวลือมา
ทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับใครถึงใครเนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอ ตำรวจที่อยู่ในงาน
ใครจะผิดจะละเว้นจะจะให้การเท็จหรือไม่
ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับทุกอย่างมันเป็นตามข้อกฎหมาย
ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขา รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เราไม่อยากจะพูดก่อนนะครับ สังคมเขามองไปว่าแบบเออ
ตำรวจระดับบิ๊กแบบมาแบบขัดขัดขัดกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราในฐานะที่ผบเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด

ชี้แจงตามนั้นณข้อจริงวันนี้
ไปค้นหลายจุดมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอสรุปในช่วงบ่ายว่า มียังไงแล้วก็ขอให้เขา
รายงานมาก่อนแล้วก็พนักงานสอบสวนที่เป็นต้น
คดีนี้อยู่ที่นครบาลก็ต้องดูว่า
เขา ต้องการให้มีการตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวน

หลายจุดต่างๆเดี๋ยวก็ถ้าเขาเสนอมาผมก็จะได้พิจารณานะครับ

แปดนายที่อยู่ในข่ายเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้รับรายงานชัดเจนนะเดี๋ยวขอรายงานชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดสาวไปถึงตัวท่านสุรเชษฐ์นี่ท่านก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยป่ะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ได้
ข้อที่จริงถึงขนาดนั้นเดี๋ยวขอให้ได้รับรายงานให้ชัดเจนก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป จะเรียกเข้ามา
การบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ท่านผบทราบเรื่องก่อนหน้านี้ไหมครับ คือได้รับรายงานมาเมื่อเช้านะครับ แล้วก็บ้านนี้ยังไม่แน่ใจเป็นบ้านใครนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการไป
จับตามบุคคลตามหมายจับนะครับนะครับ
อันนี้บ้านใครผมยังไม่ทราบเลยนะครับ หมายถึงทราบเมื่อเช้านี้ตอนที่เข้าไปปฏิบัติ ก็เขารายงานมา

การเข้าไป คือต้องมีคนใหญ่กว่าผบตรนะครับถ้าถ้าท่านท่านผบตรเพิ่งทราบ หมายถึงเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ตอนที่เข้าไปไปปฏิบัติ นี่ผมยังไม่ทราบเลย ก็เขารายงานมานะครับเขารายงานมาเมื่อเช้าว่ามีการเข้าไป คือ ต้องมีคนใหญ่กว่าผบตรนะครับถ้าถ้าท่านท่านผบตรเพิ่งทราบ อ๋อไม่ไม่ไม่มันเป็นไปตามหน้างานของเขานะครับ
เขาก็มีหนังสือขอต้องไปถามข้อเท็จจริงกับทาง หัวหน้าชุดนะครับผู้ ปฏิบัติการ ผบได้คุยกับ

มีการบุกตรวจค้นบ้านเมื่อเช้านี้ก็คือ ต้องเรียกเข้าพบต้องเรียกเข้าพบ